คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของนักเรียนอาชีวะ
แต่คราวนี้เป็นสถาบันเดียวกัน
กลุ่มเขาไปเคลียร์ใจกันกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ระหว่างเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาทำท่าเหมือนจะจบ
แต่ว่าไม่จบนะฮะสองฝ่ายตะลุมบอลกัน
จนทำให้มีคนบาดเจ็บมากมายทีเดียวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ

นำกำลังเข้าไประงับเหตุทะเลาวิวาส
ในซอยรุ่งโรธถนนท่าโพมีคนเจ็บสี่ราย
อาสาสมัครมูลนิธิป่ายเต็กตึง
แล้วก็ชาวบ้านช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้าแล้ว
คือคู่กรณีสองฝ่ายเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม

และเป็นนักเรียนอาชีวะปวชปี๓

แต่ว่าทั้งสองฝ่ายนัดไปเคลียร์ทำความเข้าใจกัน

ไปนัดกันที่บริเวณลานกีฬาของวัดท่าโพวรวิหารตกลงกัน

มีการจับมือเอาเคลียร์จงเคลียร์ใจกันไปนะครับ
แต่จู่เนี่ยเพื่อนที่มาด้วยของแต่ละฝ่ายเนี่ยประมาณสักยี่สิบคน ค่ะ
จริงแล้วเขามีปัญหากันในกลุ่มนั้นสักประมาณห้าหกคน

สมทบมาให้กำลังใจ

ยกพวกตะลุมบอลกันต่อสู้กัน
จนมีบางคนถูกฟันด้วยมีดสปาต้าเข้าที่มือ
เป็นแผลเวอะหวะไปหมดเลยครับ
กู้ภัยก็ต้องไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ตรวจสอบในจุดเกิดเหตุมีรถจักรยานยนต์หลายคัน
ถูกมีดฟันทั้งตัวถังฟันล้อยาง
เจาะล้อยางจนพังหมดนะครับขยับไม่ได้
ตำรวจก็ต้องเร่งไปตรวจสอบตามสถานพยาบาลต่าง
ที่คาดว่าจะมีบรรดานักเรียนที่บาดเจ็บไปอยู่
แล้วก็มีการรวบรวมหลักฐานแล้วก็มีการเชิญ
คู่กรณีทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจารย์มาสอบสวนแล้วก็ดำเนินคดีตาม
กฎหมายต่อไปอันนี้สถาบันเดียวกันก็ยังตีกันเลยนะครับ